คุณผู้ชมคะดูหนังสือพิมพ์กันสักนิดนึงแล้วกันนะ
มีเรื่องต้องไปแจ้งความกันอีกแล้ว
แล้วเรื่องที่ต้องไปแจ้งความก็เรื่องเดิมทั้งนั้นแหละค่ะ
คือทั้งสามสาวเนี่ยถูกมือดีต้องบอกว่ามือไม่ดีแหละ
เพราะว่าเอาภาพเธอไปตัดต่อเป็นภาพลามกอนาจารย์
เคยมาแจ้งความแล้วก็ยังโดนอีก
คราวนี้พาเพื่อนในวงอีกสองคนคือน้องโมบายแล้วก็น้องเนยเนี่ย
มาแจ้งความด้วยกันเลยที่ปอทนะคะ
น้องเชอปรางอาริกุลน้องเนยการธีราวัชรทัศนกุล
แล้วก็น้องโมบายพิมรพัฒน์พดุงวัฒนโชค
พร้อมด้วยผู้บริหารค่ายแล้วก็ทนายความ
ไปที่กองบังคับการตำรวจปอทนะคะปราบปราม
แล้วก็อาชญากรรมเกี่ยวกับทางเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ
น้องเชอปรางเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีเก่า
จำได้ไหมที่มีคนร้ายก็คือเธอเหมือนไลฟ์วีดีโอของเธอเองอยู่แล้ว
แล้วก็เหมือนมีคนเอาภาพไปตัดต่อเหมือนเอาพวกเซ็กสทอย
ไปวางไว้มุมมุมภาพแล้วก็บอกว่าเอ๊ะอะไรอยู่ข้างหลังเชอปราง
อันนั้นเนี่ยคืออันที่เธอมาแจ้งความคนเดียวก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ส่วนแจ้งความใหม่เนี่ยก็ปรากฏว่ามีการตัดต่อภาพลามกเพิ่มอีก
คราวนี้เนี่ยสามคนเลยมีน้องเชอปรางน้องเนยแล้วก็น้องโมบาย
ลงบัญชีทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่าเจ็ดแมงดา
โอ้โหแค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วเนาะว่า
หมกมุ่นแล้วก็ทำอะไรยังไงกันบ้าง

น้องเชอปรางบอกนะคะว่านอกจากเชอปรางเองแล้วเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอโคศกปทบอกนะคะว่า
สำหรับคดีแรกของน้องเชอปรางเนี่ยตำรวจกำลังสืบสวนอยู่นะ
พอผู้เสียหายพบการกระทำผิดเพิ่มก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานมามอบให้ตำรวจอีก
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการติดตามคนร้ายเพื่อมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ

ฝากเตือนไปยังชาวเน็ตทุกคนเลย
แม้ว่าจะเป็นคนที่ตัดต่อเองหรือไม่ได้ตัดต่อก็ตาม

แต่คนที่เข้าไปดูเข้าไปชม
ดูเฉยดูแต่ตามืออย่าต้องเนี่ยก็ยังพอไหว
แต่คนที่ดูแล้วกดไลค์กดแชร์โพสต์คอมเมนต์
แสดงความคิดเห็นเสียหายหาย
เข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ทันทีนะคะ
โทษเนี่ยไม่ได้เบาไปกว่าผู้โพสต์ต้นทางเลยนะคะ
ก็คือโดนปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

จำคุกไม่เกินห้าปีนะคะ

ใครจะคึกขนองกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์คอมเมนต์เนี่ย
กระดิกนิ้วแค่ไม่กี่ทีเคาะนิ้วไม่กี่ที
แต่คุณต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกเลยก็ได้
เพราะฉะนั้นเตือนกันหน่อยดูดี
ลองคิดดูว่าแล้วถ้าคนในภาพเป็นคนในครอบครัว
เป็นน้องสาวเราเป็นพี่สาวเราเป็นลูกสาวเราเป็นภรรยาเรา

คิดกันนิดนึงนะคะ